ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าหลายท่านคงเป็นห่วงอาการของพี่หนุ่มกัญชัยกันอยู่

เกิดอะไรขึ้นนะฮะพี่หนุ่มกัญชัยโดยเฉพาะเมื่อวานนี้มาจัดรายการข่าวใส่ไข่นะ
แล้วก็ดูแบบโอ้โหเหนื่อยเงียบไปพูดไม่ไหว
เอามือกุมหน้าอกเลยแล้วก็แบบลักษณะคือดูเหนื่อยเนี่ยจังหวะนี้
เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะท่านรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เราจะสอบถามอาการล่าสุดว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
แต่ดูภาพนี้จากรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานนี้
หนุ่มกัญชัยจัดรายการกับคุณมดดำ

แล้วก็พี่เช้านะฮะเดี๋ยวดูนะฮะในช่วงเวลานั้นนะครับนี่ฮะ
ผมหัวใจเต้นเป็นจังหวะ อยากพยายามจะเล่านะแต่มันจะรู้สึกเหนื่อยๆหน่อย
คุณพูดคุยกันไปแล้วผมจะนั่งฟังผมหัวใจเต้นผิดจังหวะจริง
ผมผมรู้สึกผมพูดออกไปแล้วผมเหนื่อย

ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับเดี๋ยวไปหาหมอ
พอดีเป็นอาการเดิมที่เป็นอยู่นะครับ เมื่อกี้ โอเค
พอมานั่งรายการตอนแรกก็อาการมันกำเริบขึ้นมาเป็นขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวไปหาหมอเลย ครับผม เดี๋ยวให้นางไปหาหมอแล้ว
นี่เป็นภาพรายการเมื่อวานนะฮะรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวี จันทร์ ถึงศุกร์ สิบแปด นาฬิกาพูดไทยแล้วแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยเก่งมาก
นี่นะครับ ก็เมื่อวานนี้พอจัดรายการได้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะพี่หนุ่มกัญชัยก็เริ่มเสียงเบาๆเหนื่อยๆพูดช้าแล้วก็แจ้งผ่านรายการตอนนั้นนะครับ
ก็มีการถามถ่ายกันมายังแฟนเพจไทยรัฐทีวีกันเยอะแยะมากมายนะครับ
หรือว่าเพจดังอย่างดราม่าแอดดิกนี่ก็แชร์คลิปรายการข่าวใส่ไข่
แล้วก็พูดถึงอาการของพี่หนุ่มกัญชัยคอยอัปเดตอาการอยู่ตลอดเวลานะครับ
นี่ฮะ พี่หนุ่มกัญชัยนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยเลยก็แล้วกันเนาะ

ว่าล่าสุดอาการของพี่หนุ่มเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วเราก็ติดตามข่าวสารกันมาตลอด

โอ้โหผมก็นั่งดูข่าวใส่ไข่พี่หนุ่มกัญชัยอยู่ตอนที่เราเตรียมไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ

เห็นพี่หนุ่มบอกโอ้ไม่ไหวแล้วใจสั่นเหมือนที่เราดูมาสักครู่นี้นะฮะ
ใช่คือพี่หนุ่มคือแบบเหมือนเอามือทาบหน้าอกเลยแล้วคือลักษณะคือรู้เลยว่าแบบเหนื่อยอะ
แต่วันนี้พี่หนุ่มก็อัปเดตอาการบ้างแล้วนะให้เราได้รับทราบกันนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ล่าสุดพี่หนุ่มกัญชัยอาการเป็นอย่างไรกันบ้างผมเชื่อว่าแฟนเนี่ยเป็นห่วง

แล้วก็คิดถึงด้วยข่าวใส่ไข่วันนี้ก็ไม่ได้เจอกัน
เพราะฉะนั้นพี่หนุ่มกัญชัยอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับจะได้พูดคุยกันนะครับ

สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ สวัสดีครับ

เมื่อวานผมเห็นข่าวผม ตกใจ บอกหามบางข่าวบอก หาม ส่งโรง พยาบาลก็ตอนนี้ใช่ หลายคนบอกหาม
ครับตตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับก็เมื่อวานก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วมีอาการนะมาตั้งแต่ตอนประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นแล้วฮะแต่ว่า
มัน มันไม่ได้รุนแรงมาก จนกระทั่งเอ่อมันหายไปนะฮะแล้วก็มาเริ่มเป็นอีกทีคือตอนเข้ารายการเลยคือ คืออยู่ดีๆหัวใจมันมันเต้นเร็วมากอะมันเร็วแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กอย่างนี้เลยเหมือนกับมันจะหลุดออกมาข้าง นอกแล้ว เหมือนมีคืนมาถีบหน้าอกอะครับค่ะอืมอุ้ยอ ม
พี่หนุ่มเป็นอาการประจำตัวที่เคยเป็นอยู่แล้วหรือว่ายังไงพี่หนุ่มหรือว่าอยู่มันก็เป็นขึ้นมา
หมอบอกว่าอันนี้เป็นอีกอาการหนึ่งมันคืออาการหัวใจ เต้นเร็ว ผิดปกติ หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ สาเหตุเกิดจากคลื่นไฟฟ้าในในหัวใจเนี่ย
มัน ทำงานมากเกินไปแล้วมันปล่อยปล่อยไฟฟ้ามามากเกินไปแล้วมันอาจจะแบบ อาจ จะทำให้แบบเกิดอาการแบบช็อตอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้หัวใจมันเลยเต้นแบบปับปับปับปับปับปับปับอย่างเงี้ย เออแก แกก็เลยบอกว่า กินยา ควบคุม อ่า ครับอุ้ย แล้ว มันมันเหมือน มันเหมือนครับมันเหมือนอะไรพี่หนุ่มมันเหมือนคนวิ่งเร็วๆจัดๆเหนื่อยจัดๆหรือว่ายังไงฮะหรือมันไม่เหมือนเลยหรือมันยังไง แบบเวลาพี่หนุ่มออกกำลังกาย หนักๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นไหม เออ มัน มัน มันจะไปเหมือนกับ คือมันรู้สึกมันเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าเราพูดไม่ไม่ได้มัน เหมือนหัวใจเราเต้นเร็วมากครับ

เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะฮะที่จะต้องติดกับตัวเราเอาไว้ แล้วก็รอประเมินว่าหัวใจเราจะเต้นผิด จังหวะตอนไหนหัวใจเต้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บหมอเขาจะมีการเอาไปถอด เอาไปถอดข้อมูลของเขาออกมาจากเครื่องที่ติดกับเราเนี่ยฮะ แล้วก็เอาไปเอาไปประเมินว่าเราเราต้องทำอะไรครับ อืมครับครับ

ใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าระวังตัวมากขึ้นประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่หนุ่ม อ่าใช่ครับก็ก็คงต้องระวังตัวให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็คงไปทำงานนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าคงจะต้องแบบ พยายามลดปริมาณที่คุณหมอเขาขออาจจะต้องนอนเร็วขึ้น อาจจะต้องแบบถ้านอนดึกอาจจะต้องตื่นสายขึ้นนิดนึงอะไรคือทุกอย่างต้องมีความ balance กันมากขึ้นกว่านี้ ครับ ครับพี่หนุ่มครับมีอะไรฝากถึง แฟนๆทุก ค่ะ
อันตรายอะไรถึงชีวิตเพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิดความรำคาญ
แล้วก็อาจจะเป็นการรบกวน ชีวิตการทำงานของเรา
ถ้าเกิดมันเป็นมาระหว่างทำงานอย่างเช่นเมื่อวานนี้
ซึ่งมันไม่สามารถที่จะพูดหรือตอบโต้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับขอให้พี่หนุ่มหายแล้วก็แข็งแรงเร็วแล้วกันนะครับ

แล้วเจอกันนะครับขอบพระคุณนะครับ เช่นกันครับเป็นแฟนพี่หนุ่มเช่นกัน นิวโชว์นะครับ
ทุกรายการเลยข่าวใส่ไข่ด้วยขอบพระคุณครับพี่หนุ่มครับ

ครับพี่หนุ่มครับแม่คือมันมีช่วงหนึ่งเสียงหายไปนิดเดียวเมื่อกี้
ใช่ค่ะพี่หนุ่มบอกว่าอะไรนะไม่ได้ไม่ถึงขั้นหาม
ใช่ไปเองนั่งรถไปโรงพยาบาลเอง ไปเองนี่แหละนะคือตอนแรกเนี่ยคนก็ตกใจกัน
บอกว่าไปหงไปหามอะไรคือคือภาพนี่มันดูน่าตกใจไงพอคิดภาพตาม
อาการก็เหมือนที่พี่หนุ่มบอกนะฮะ ใช่ค่ะ